ต่อเนื่องกันที่อุบัติเหตุที่สี่แยกไฟแดงกันหน่อยคุณผู้ชม
มีคุณลุงท่านหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์มา
แต่ดูทรงแล้วเหมือนเก็บทรงไม่อยู่

เนี่ยคุณผู้ชมตามเสียงในคลิปเลย
เขาเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าพี่น้องบนถนนเนี่ย
วิ่งไปช่วยเหลือคุณลุงกันอย่างเต็มที่เลย
คือยืนเฉยคุณลุงยังดูทรง
จะเอาตัวเองไม่ไหวเลยคุณผู้ชมนะฮะ
เซไปเซมา ยี่สิบ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองคุณดูสิ เอาเอาเอา ล้มอีก
คือตอนแรกแกคร่อมรถอยู่ติดไฟแดง
จู่แกก็เซลงไปแบบนี้
รถล้มทางหนึ่งคุณลุงล้มทางหนึ่งนะฮะ
บงชาวบ้านที่ร่วมถนนก็ไปช่วยกันยกทั้งรถ
ช่วย พยุง คุณลุง ด้วยนะฮะ โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
ช่วยเหลือเสร็จปุ๊บคิดว่าลุงจะโอเคแล้ว

ล้มซ้ำแล้วซ้ำอีกเซไปเซมา
จนกระทั่งเสียหลักล้มทับรถตัวเองด้วย
ทั้งคนทั้งรถนะคะโอ้โหสภาพดูทรงไปต่อไม่ได้แน่นอนค่ะ
คร่อมรถจักรยานยนต์ก็พากันล้ม
ยืนเฉยก็ยังล้มเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าของคลิปเนี่ย
บอกข้อความเอาไว้แบบนี้ดักไว้ก่อนเลย
ดราม่านะตั้งใจจะช่วยแหละ

ลุงไม่เมานะไอ้นมเออนะคะไม่รู้เมาหรือเปล่าคุณผู้ชม
แต่หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะ
ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นบอกโหอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ล้มแล้วล้มอีกล้มอีกก็ล้มแล้วค่ะ
ไม่เมาแน่นะวิเออนะคะ
ลุงไฟเขียวหมดแล้วยังไม่ไปอีกเหรอ
จะไปได้ยังไงคุณผู้ชมดูสภาพก่อน
คือคนช่วยเขาก็ขำคือจะสงสารก็สงสารจะขำก็ขำ
แต่อย่างหนึ่งคือดีนะที่พลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือลุง
เพราะไม่อย่างนั้นเกิดอุบัติเหตุกับลุงแน่นอน
รวมไปถึงเพื่อนร่วมทางที่อันตรายด้วย
ถ้าไปถามลุงเมาป่ะลุงบอกอ๋อไม่เมา
ไม่เมาไอ้หนุ่ม ไม่เมาไม่เมา
ระวังกันด้วยนะครับหวังว่าคุณลุงจะปลอดภัยนะครับ